เอามาดูกันที่เจ้าของวันเกิดกันบ้างอย่างสาวเจนี่
เขาบอกเลยว่าตอนนี้เจนนี่น่าจะอมยิ้มแก้มแทบแตกแล้วยังไง
ที่อเมริกานะคะเพราะว่าได้รับคำโวยพรจากหลานนั่นเองค่ะ
นี่ไงได้รับกำลังใจดีคำอวยพรจุ๊บนะเจี๊ยบมาแล้วนะคะ
รับรองว่าสาวเจนนี่กำลังใจมาล้นอย่างแน่นอน
ก็เพื่อนรักอย่างแอนอลิชาค่ะ

ส่งสายตาแป๋วแหววส่งจุ๊บให้อีกด้วย

และที่ขาดไม่ได้ค่ะก็ต้องเป็นหลานรักคู่แฝดขาประจำ
อย่างบีน่าแล้วก็บลุ๊กลินนั่นเองนะ

นอกจากจะหอบเค้กมาพร้อมกับร้องเพลง
ขอให้น้าเจี๊ยบไม่แก่นะคะ
แล้วก็ขอให้น้าเจี๊ยบ

ให้วิ่งวิ่งที่ในวันวันตลอดไปแล้ว

แล้วก็ซื้อนาฬิกาเอาเล็ตให้ใหม่ ได้ไหมคะ
อ้าวเป็นขอของซะงั้น
ขอให้ ให้สุขภาพดีขอให้สวยงาม
สวยงามด้วยเหรอครับโอเค
ให้รักปุ๊กตลอดไปในโลกนี้
สุดในโลกนี้มาก เออน่ารักอะแต่ชอบปีหน้านะอวยไปอวยมาเออขอของว่ะ
บอกเลยว่าเป็นงานปีหน้าเป็นงานมากนะคะ
ขอให้ไม่แก่ถูกใจมากถูกต้องนะคะ
แต่ก็รู้สึกเลยว่าน้าหลานคู่นี้มีความรักให้แก่กันจริงนะคะ